แม้ว่าตอนนี้ภาพรวมโฆษณาในภาพรวมของอุตสาหกรรมนี้ยังคงไม่สดใส
หากสามารถปรับปรุงเนื้อหาต่างให้ตอบโจทย์ความต้องการของผู้ชมได้อย่างชัดเจน
ติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ
ในการค้นพบตำแหน่งทางการตลาดทั้งในด้านของเนื้อหาและกลุ่มเป้าหมาย
ขณะที่ช่องเจ้าตลาดอันดับหนึ่งและอันดับสองอย่างช่องเจ็ดและช่องสามยังไม่มีการขยับราคา
เอเยนซี่และเจ้าของสินค้าบอกว่าแม้เรตติ้งเป็นส่วนสำคัญแต่ไม่ทั้งหมด
หากช่องดังกล่าวสามารถเจาะลึกผู้ชมบางกลุ่มตรงกับความต้องการได้
เจ้าของสินค้าก็ยอมลงโฆษณา
ทุนแล้วก็ในส่วนของการวางคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยนะฮะให้ไปตามที่ผู้บริโภคต้องการที่จะฟังแล้วก็อยากที่จะรับรู้นะครับ แผนการใช้เงินเนี่ยขึ้นอยู่กับโจทย์ลูกค้าฮะ

มีเงินอยู่ร้อยบาทนะคะแปดสิบนี่ไปอยู่ที่ทีวีไม่ใช่
การวางแผนเนี่ยมันก็จะยากขึ้น
ถ้าถ้าพูดถึงทีวีอย่างเดียวนะคะ
เราซื้อเนี่ยคือเราซื้อซื้อหากลุ่มเป้าหมายเลย
ว่าเป็นช่องซีรีส์และหนังดังจากต่างประเทศ

ความสำเร็จที่ผ่านมาไม่ได้มาจากการมีคาแรคเตอร์

เพราะสุดท้ายการทำรายการทีวีต้องการจำนวนคนดูสูงสุด
และต้องการให้คนจดจำอย่างรวดเร็วมากกว่า

เราต้องทำให้คนนึกออกให้ได้ว่า

ทีวียังเป็นสื่อกระแสหลักที่ส่งอิทธิพล

และผลิตรายการตอบโจทย์ความต้องการได้